เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปดู
เรื่องของตัวเลขกันต่อในหัวเขียวข่าวเด็ด เรามีข่าวที่
เมื่อวานนี้คนรอดู รอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของ
พ่อเลี้ยงที่ทรมานลูกเลี้ยงอายุแปดขวบเสียชีวิตที่จังหวัดสระ
บุรี คนไปรอเพียบเลยครับ คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับค่ะ โอ้โห
ตอนที่เขาทำแผนกันนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยมันชุลมุน
แล้วก็มารุมมาตุ้มแค่ไหนอ้าวลองดูฮะ ค่ะ

หลังจากที่ตำรวจสพนแคร์คุมตัวนายวิรัตแซ่เองนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปี
พ่อเลี้ยงที่ทรมานเด็กชายบีลูกเลี้ยงแปดขวบจนเสียชีวิต
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในบ้านที่เกิดเหตุแหละในซอยเทศบาล
ห้า อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีครับ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหากลับเข้าไปในบ้านก่อนนะฮะ
ท่ามกลางเสียงก่นด่าของชาวบ้านแบบนี้
ส่วนยายวันยายวันยายของน้องน้องที่เสียชีวิต
แล้วก็ป้าของน้องมาดูการทำแผนนะ
โอ้โหร้องไห้สุดลงกับพื้นเลย
รับไม่ได้กับสิ่งที่นายวิรัติทำกับหลานของท่านนะครับ
ยายเล่าบอกว่าอยากจะดูหน้าผู้ต้องหาเหลือเกิน

ยายเลี้ยงมาตีสักเพี้ยสักแปะไม่เคยตี
ที่ผ่านมาพยายามเตือนลูกสาวแล้วให้เลิก

แต่ลูกสาวไม่ยอมเลิกแล้วก็พากันย้ายมาอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้

ฉันพูดเคยพูดเคยว่ามันจะกลับไหมเนี่ยมันทำฉันก็ได้ จะเอาอะไรฉันจะเอาอะไรฉันหาอะไรก็หา มันไม่เรียกฉันมาน้อยมันว่าเจ้าจานหลันจะตาย มันโหดเกินมนุษย์ นั่งกันนะครับ
หลายคนถามแล้วแม่ของน้องมาไหม
แม่ของน้องที่เสียชีวิตหรือภรรยาของนายวิรัติมาไหม

นั่งหลบอยู่ท้ายซอยห่างจากที่เกิดเหตุ

แต่เสียงที่ชาวบ้านเขาสาบแช่งนายวิรัติ
แล้วก็ด่ามาถึงตัวเธอเนี่ย

เธอนั่งร้องไห้ตลอดเวลาแบบนี้

เพราะว่าทุกคนเนี่ยแม้แต่ญาติพี่น้องก็ด่าเธอ
ทำให้เธอรู้สึกเหมือนไม่เหลือใครแล้ว
เธอเองก็โกรธสามีมากแต่โกรธตัวเองมากกว่า
เธอบอกแบบนั้นบอกว่าที่ไม่สามารถปกป้องลูกได้ไง
หลังจากนี้เดี๋ยวจะไปหาที่อยู่ใหม่
ไปอยู่กับลูกสาวอายุสิบหกปีนะฮะ

ตามลำพังไม่อยู่แล้วกับสามีเก่า
พูดไปอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ
ก็มีแต่คุยกับลูกแค่นั้นนะ
บอกตรงตอนนี้ก็เหมือนไม่มีใครจริง

ก็พยายาม หาที่อยู่ใหม่กับลูกแค่

ลูกทั้งที่เสียชีวิตหรือว่าลูกคนที่เหลืออยู่
ก็เป็นลูกจากสามีเก่าของเธอทั้งนั้นนะครับ

หลายคนบอกว่าประตูอเวจียินดีต้อนรับมากเลยนะ
ต้อนรับคือไอ้รัฐเนี่ยโหดจริงพ่อเลี้ยงโหดฮะ
โดยเฉพาะตอนที่ตำรวจเนี่ยอธิบายพฤติการ

หลายคนฟังแล้วแค้นแทน
คือตอนแรกที่เราดูบทข่าวที่ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาเนี่ย

สิ่งที่ตำรวจเล่ามันหนักกว่าที่เราอ่านบทอีก มัน หนักกว่า มาก ละเอียดยิบยิบ
ยิบเตะกี่ทีเตะยังไงเตะตรงไหน

จากทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสระบุรีพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติฮะ
ท่านบอกพฤติกรรมของไอ้รัฐ

มันลงไม้ลงมือตั้งแต่สองทุ่มแล้ว

ตีด้วยสายไฟเตะด้วยปลายตีนมัน

ส่งอย่างนี้ยืนต่อไป

เฮ้ยเด็กอายุเท่าไหร่นะ

มันเตะเข้าที่สีข้างเด็กแปดขวบ

วันที่สิบเก้าข้ามมาวันที่ยี่สิบถูกไหมฮะ

แล้วเจอน้องบียืนหลับอีกครั้ง

แล้วก็สลบคาตีนของไอ้รัฐฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ตำรวจเล่าให้ฟัง

อ้าวลูกเจ็บว่ะลูกตายอะ
รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที

ผลการชนะสูตรศพของน้องบี

เลือดออกในช่องท้องอย่างรุนแรง

ตำรวจแจ้งสามข้อหาไอ้รัฐครับก็คือฆ่าโดยเจตนาทารุณกรรมกัก

แต่ใครจะคาดคิดใครจะคาดคิดว่าน้องบีวัยแปดขวบจริงๆพี่วัยสิบหกอะตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้แหละอยู่ในความปลอดภัยแล้ว
พี่วัยสิบหกก็เจอลักษณะใกล้เคียงกัน
แต่จะไม่หนักเท่าน้องบีที่วัยสิบหกเนี่ยตามรายงานบอกว่า

โหมันนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว
ไม่ตอบไม่ขอโทษไม่สำนึกผิดใดทั้งสิ้นครับ
และคดีไอรัฐทำให้ท่านธรรมนัฐพรมเผ่า

ท่านเลขาพลังประชารัฐบอกโหผมสะท้านหัวใจผมกำหมัดแน่นเหมือนกัน

ตายแบบนี้มันหดหู่สะท้านสะเทือนหัวใจเหมือนกัน

หากมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย
ไม่อยากให้มีแต่หากเกิดอีกทีหรือเกิดอีกหลายที
ขอให้แจ้งมาที่ธรรมนัฐพรมเผ่า

หากเกิดกรณีลักษณะแบบนี้กับเด็กสตรีคนชะลา
ให้แจ้งมาที่ธรรมนัฐพรมเผ่าจะดำเนินการให้อย่างเต็มที่
นี่คือผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของคดี
พ่อเลี้ยงจอมโหดอมหิตไอรัฐ

ฆ่าโดยทรมานเนี่ยคือโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต